ว่าเรื่องนี้นะก็ปฏิหารเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมได้เห็นสภาพรถที่เกิดอุบัติเหตุมันเละขนาดเนี้ย
แต่คนขับรอดคุณผู้ชมแค่ขาหักแขนหักนิดหน่อยไม่มีปัญหาอะไร

กำลังหาอีกคนนะแจ้งว่ามาสองคนยังหาไม่เจออีกคนหนึ่ง

เมื่อกี้ผมมาสองคนมาคนเดียวสรุป

ตอนนี้เจ็บชายหนึ่งรายที่เกิดเหตุ

ไม่เหลือกับคำว่ารถ
มันเป็นกลายเป็นซากไปแล้ว เป็นเศษเหล็กไปแล้วอะคุณผู้ชม
คือดูไม่ออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เนี่ยค่ะ
ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุนอนเล่นมือถืออยู่
จะว่าเล่นก็คงไม่ได้เล่นอะไรเพลินก็อาจจะมีการแจ้งข่าว
บอกข่าวญาติพี่น้องเขาอะนะแต่ว่าเขารอดอะ
เขาไม่เสียชีวิตคุณผู้ชมเห็นสภาพแบบนี้แล้ว
โอ้โหต้องน่าตกออกตกใจจริงนะคะ
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนแสงชูโตในอำเภอเมืองกาญจนบุรี
คนขับเนี่ยอายุยี่สิบสี่ปีรอดตายมาได้
บาดเจ็บแค่ขาหักนิดหน่อยแล้วก็รอเจ้าหน้าที่มาปฐมพยาบาลนะคะ
ทีนี้ค่ะพี่ชายของคนขับรถคันนี้นะคะ
ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกเล่าความรู้สึก
บอกว่านะตอนแรกที่เห็นสภาพรถแล้วเนี่ยทำใจเลยอะ

แต่เดชบุญคุณผู้ชมอาจจะเพราะพกพระพกพระดีเอาไว้
กเอาไว้พกของดีก็คือพระดีไว้คุ้มครอง
อันนี้เป็นความเชื่อของเขา แต่ที่น่าเสียใจก็คือว่า ค่ะ
พระกับกระเป๋าเนี่ยถูกขโมยไปตอนที่เกิดอุบัติเหตุ
ไม่รู้สินะว่าหายไปยังไงกับใครเมื่อไหร่
ทีนี้พอชาวเน็ตได้มาดูโพสต์นี้นะคะ
ก็พากันไปคอมเมนต์ต่างนานา

เรื่องแรกคือถามว่าพระดีที่ว่านี่พระอะไร
คุณผู้ชมและอย่างที่สองก็คือทะเบียนที่ว่านี่ทะเบียนอะไร
ก็เฉลยกันไปตามนี้นะคะพระ
ที่ว่าก็คือเป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นรวยไม่หยุดปี สามห้า
ส่วนเลขทะเบียนก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องตรวจสอบแหละสาเหตุอุบัติเหตุเกิดจากอะไร
ถ้ามีคู่กรณีก็ต้องว่ากันไปตามผิด
ถ้าไม่มีก็ต้องดูแลรักษาตัวเองให้ปลอดภัยต่อไปนะคะ
แต่อย่างนี้ทุกทีอุบัติเหตุพอชนปุ๊บคนรอดมาได้

ตอบแล้วนะคะหลวงปู่หลิว นั่งบนพญาเต่าเรือน
แล้วก็หลวงปู่หลิวก็เป็นเกจิชื่อดัง
หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วนะ